ส่วนพี่มนต์เนี่ยเป็นผู้ให้

ให้มาทุกงวดคุณผู้ชมค่ะ

ชี้แนะอีกแล้วเป็นแนวทางก่อนวันพรุ่งนี้

พี่มนต์สิทธิ์มาอีกแล้วงวดนี้เผยแบบไม่กักเลย
เจ้าตัวบอกเลยว่าตัวเลขที่ได้มาเนี่ย
คิดง่ายแจ๊กกะลีนขวัญไม่ต้องไปไหว้หาอะไรที่ไหน

ไทยรัฐทีวีดูประจำเลย
เหตุบ้านการเมืองเปิดทีวีดูข่าว

หลังจากนั้นพี่มนต์สิทธิ์ก็แชร์ตัวเลขที่ตัวเองผสมมาเอง

จะได้โชคลาภกันไปด้วยก็ได้บ้างไม่ได้บ้าง

สิ่งที่หลายคนสงสัยว่าเออพี่เอาจริง
แต่ละงวดเนี่ยเห็นพี่จัดเต็มทุกงวดเลย

เอาจริงมันมีรางวัลใหญ่เคยได้เข้ากระเป๋ามากับเขาบ้างไหม

แต่ละงวดนี่นะพี่ได้มา

แต่หลักสำคัญพี่เขาบอกซื้อยังมีสติ

ทุกวันนี้แต่ละงวดแต่ละงวดผิดเสียงดวงแหละ
ผิดบ้างถูกบ้างก็เพราะว่าเนี่ยก็ดูข่าวไปด้วย
แล้วก็ สอดส่องอาจารย์หลายอาจารย์

ขอให้แม่รักแฟนเพลงที่กำลังชมบันเทิงไทยรัฐอยู่นะครับ

กันยานี้นะครับอย่าพลาดนะครับ
สาธารณ์บุญละเมิดต่างด้วย
นี่เขาให้พรบันเทิงไทยรัฐมาแล้วคุณผู้ชมค่ะ
พี่มนต์สิทธิ์ก็ขอเติมบุญด้วยเสริมความปังให้ตัวเอง
เพราะว่าเห็นพี่แกเล่ามาเนาะเพิ่งไปครอบครูมาค่ะคุณผู้ชม
ทำพิธีด้วยอาจารย์เทพนี่เลยตามภาพเลยไปถึงเชียงรายเนี่ย
สิ่งที่จะช่วยเสริมบารมีเสริมโงเห้งให้หน้าตาดูดี
ทำให้ไม่แก่ให้มีเสน่ห์ให้การพูดการจาเนี่ย
ราบรื่นไม่ไปสะกิดหูใครไม่ไปตะขัดตะขวงใจใครนั่นเองนะฮะ
เอาเป็นว่าขอให้แฟนบันเทิงไทยรัฐแล้วก็ขอให้พี่มนต์สิทธิ์เนี่ยปังปัง
ปังไปพร้อมกันเลยนะคะ

แต่ก็ยังยืนยันว่าให้ซื้อแบบมีสติแต่ของพี่แกก็ซื้อสลายใบ
แบบมีสติแบบกางมาอย่างนี้กางพัดอะ

เอาเป็นว่าพรุ่งนี้ติดตามถ่ายทอดสดทางไทยรัฐทีวีของเรานะคะ